แรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลนะฮะที่กระทรวงการต่างประเทศได้แถลงข้อมูลในวันนี้เนี่ยนะครับที่เสียชีวิต สิบแปด เจ็บ เก้า แล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกัน สิบเอ็ด เนี่ยนะ วันนี้มีผู้ลงทะเบียนต้องการเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ย ตัวเลขณขณะนี้คือ สามพันสองร้อย กว่าคนนะครับเดี๋ยวจะเริ่มมาถึงเนี่ยชุดแรค่ะ กคือวัน
หัสที่จะถึงนี้นะฮะ แต่วันนี้มีมาคนหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ ส่วนนี้คือศูนย์อพยพที่อยู่ที่อิสราเอลนะ ขณะเดียวกันนะครับ วันนี้มีผู้ที่เดินทางมาถึงก่อนหนึ่งคนแล้วเข้ามาลงเครื่องที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
นี่คือคุณสิทธิบดีทิศกระโทกเป็นชาวโคราชนครราชสีมาเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยด้วยสายการบินแอลอันเที่ยวบินที่ แอล วาย ศูนย์ แปด หนึ่ง
เมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่มาถึงวันนี้นะครับ แต่ว่าคุณศรีพดีบอกว่าผมไม่ใช่แรงงานในส่วนที่ต้องการอพยพหรือว่ากลับประเทศไทยก่อนนะ สัญญายังไม่หมดแต่ว่าต้องหนีการสู้รบแบบไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยแต่คุณสิทธิบดีเนี่ย หมดสัญญาพอดี นะฮะเป็นแรงงาค่ะ นไทยไปทำงานที่อิสรา

บอกว่ามีกลุ่มเพื่อนแรงงานที่เดินทางไปด้วยกันเมื่อห้าปีก่อนตอนนี้เนี่ย ยังกระจัดกระจายทำงานอยู่ในหลายพื้นที่ทั้งทางภาคกลางกับภาคใต้ของอิสราเอลเหมือนกันนะฮะ แต่เขาก็ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง และยืนยันว่าตัวเขาเองไม่ใช่พวกลักลอบหนีเข้าประเทศด้วยนะไปทำงาค่ะ นที่อิสราเอลเนี่ย
บางคนก็อยากกลับบางคนก็ไม่อยากกลับ

เพราะว่าทางภาคเหนือมันไม่มีอะไรไง
มันแบบมันธรรมดาแบบเหมือนอยู่กันธรรมดาทุกวัน

เขามีการเตรียมความพร้อมรับมือยังไงบ้างคะในโซนภาคเหนือค่ะ

พี่สาวนะฮะบอกว่าดีใจที่น้องชายได้กลับมาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัย
เพราะว่าหลังจากเห็นข่าวมีสงครามเกิดขึ้นก็เป็นห่วงมาก
ตลอดห้าปีที่ผ่านมาน้องชายไปทำงานก็ติดต่อกันตลอด
แม้กระทั่งล่าสุดมีข่าวเรื่องความไม่สงบเกิดขึ้น

แล้วก็นับวันรอที่น้องชายเนี่ยจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
พี่สาวของแรงงานไทยคนนี้บอกว่าน้องชายคือเสาหลักของครอบครัว
ไปทำงานที่อิสราเอลก็ส่งเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
ปลดหนี้ปลดสิน แต่หลังจากนี้เนี่ยไม่ให้ไปแล้วนะฮะ
พี่บอกห้าปีพอแล้วไม่ให้ไปอีกแล้ว ดีใจเลยจะไปนอน นอนไม่รับแล้วเป็นห่วงน้อง
วันนี้มีไฟล์บินที่มาจากอิสราเอลมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยนะฮะ

ก็มีคนไทยอีกหลายคนที่เดินทางมานะฮะ

บางคนก็มาพร้อมลูกพร้อมหลานก็มี

ไม่ปลอดภัยหรือว่าสถานการณ์ที่อาจจะตึงเครียดขึ้นในอนาคตครับ
เห็นว่าน่าจะมีคนไทยกลับมาด้วยเที่ยวบินเดียวกัน
สักประมาณสิบกว่าคนประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าเป็นในส่วนที่ทำงานครบสัญญา
ในจ้างส่งกลับมาและไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีเหตุปะทะกัน
แต่แรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเหตุปะทะกันที่